คุณผู้ชมมาดูเรื่องของฟ้าฝนหน่อยนะคะ

คุณป้าท่านหนึ่งค่ะอายุห้าสิบสามปีแล้วนะคะ

พอฝนตกปุ๊บเป็นห่วงวัวไงคะ
ว่ากลัวว่าวัวจะตากฝนแล้วเดี๋ยวจะไม่สบาย
สิ่งที่คุณป้าทำคือวิ่งผ่าสายฝนเลยค่ะ
ไปถึงวัวแล้วนะปรากฏว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียว
คุณป้าล้มทั้งยืนแล้วสุดท้ายท่านเสียชีวิตนะคะ

ขนาดว่าสามีคุณป้าเตือนแล้วนะคะว่าอย่าเพิ่งออกไป
แต่คุณป้าด้วยความเป็นห่วงวัวค่ะ

ตอนแรกเนี่ยไม่เสียชีวิตซะทีเดียวนะคะ ครับ
มีคนแล้วก็ญาติไปช่วยประถมพยาบาล
แต่เนี่ยค่ะต้องเอาผ้ามาคลุมสภาพศพแบบนี้เสียชีวิตนะคะ

หูซ้ายกับหูขวาของคุณป้า ครับ

หูเงินใช่อันนี้ข้างขวานี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านคิดว่าน่าจะเป็นสายล่อฟ้า

ใช่ค่ะก็เลยมาโดนร่างคุณป้า

ส่วนวัวเก้าตัวขนาดว่าอยู่จุดเดียวกับคุณป้านะ

วัวเก้าตัวรอดแต่คุณป้าเสียชีวิตค่ะ
ตรงนี้จุดเกิดเหตุก็คือกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านตะไก้
ในพื้นที่อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบไปเลยค่ะ

ไปพบศพผู้ตายชื่อว่าคุณป้าวนิดา
สหัสรำอายุห้าสิบสามปีนะคะ
ตอนแรกที่ไปถึงคุณป้าเจ็บสาหัส
สภาพตอนนั้นเนี่ยโอ้เลือดไหลนะคะทั้งหูซ้ายแล้วก็หูขวา

เลือดไหลแล้วก็มีต่างหูรูปดาวเมื่อสักครู่

ส่วนหูซ้ายเนี่ยทานโทษนะคะ
ที่เราไม่ถ่ายให้ดูเพราะอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ดดอม

ก็เลยต้องรีบนำตัวคุณป้าเนี่ยส่งโรงพยาบาล

ทีนี้คุณลุงสามีของคุณป้า

ตอนฝนตกเนี่ยก็เตือนแล้วว่าอย่าเพิ่งออกไป

แต่เมียเนี่ยไม่ฟังเป็นห่วงวัวว่ากลัว

ป้าแกก็เลยออกไปค่ะไปดูวัวนะคะ
พอไปถึงที่ตัววัวแล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละค่ะ
เป็นจังหวะที่ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงเดียวเลย
คุณป้าวนิดาล้มทั้งยืนเลยนะคะ
ส่วนวัวเก้าตัวไม่มีตัวไหนที่โดนสายฟ้า

วัวเก้าตัวเนี่ยมันไปยืนรายล้อมร่างของคุณป้าวนิดาไว้

แบบนั้นจนกระทั่งฝนหยุดตกนะคะ
นี่คุณผู้หญิงเสื้อส้มเป็นหลานสาวของคุณป้าวานิดาบอกว่า
ตอนที่ทราบว่าคุณอาถูกฟ้าผ่าก็เลยรีบเอารถเข็น
ไปเอาร่างของคุณอาเข้ามาในที่ร่ม

พยายามช่วยแล้วช่วยทุกวิถีทาง
แต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตของคุณอาได้นะคะ

อืม
วัวอยู่เป็นฝูงทำไมไม่ผ่ามาผ่าคน
แฟนแกออกไปรับก็เห็นเมียนอนอยู่

หัวใจแม่ช่วยทุกอย่างช่วยช่วยอาไม่ได้
ช่วยญาติไม่ได้เสียใจมากเลย

มันจะตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
ถ้าเกิดเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะพื้นที่โล่งแจ้งอย่าไปยืน
แล้วก็อย่าใส่เลยอย่างนั้นนะช่วงนี้

ซึ่งเราก็เคยรายงานข่าวมาแล้วด้วยนะครับ ค่ะ